หลายคนก็ตกออกตกใจกันสำหรับที่มีชายฉกรรจ์
นับร้อยคนเลยที่ปิดทางเข้าออกหาดราวัยในจังหวัดภูเก็ต
โดยตอนนี้เริ่มมีการตั้งคณะกรรมการด่วน
เพื่อเจรจาหาทางออกในเรื่องนี้แล้วนะคะ
เหตุการณ์นี้เป็นเหตุกระทบกระทั่งกันระหว่างกลุ่มชายชะกันประมาณ สองร้อย คน
แล้วก็กลุ่มชาวไทยใหม่ในพื้นที่หาดราวัยจังหวัดภูเก็ต
เพราะมีผู้ไปอ้างเป็นเจ้าของที่ดินมีเอกสารสิทธิ์
แล้วก็นำกลุ่มชายชะกันพร้อมกับรถแบ็คโฮ
ขนหินไปปิดทางเข้าออกถนนที่บริเวณหาดราวัยเพื่อปรับเตรียมพื้นที่ในการก่อสร้างวิลล่าจำนวน สิบเจ็ด หลังนั่นเองค่ะ ชาวไทยใหม่ที่เห็นแบบนั้นเขาก็ออกมาคัดค้านกันโดยอ้างบอกว่านี่เป็นเส้น
ทางที่มีการใช้กันมานาน เป็นทางผ่านไปประกอบอาชีพประมงพื้นบ้าน ประกอบพิธีกรรม หรือว่าพิธีบาลัย ชาวไทยใหม่ก็เลยรวมตัวกันออกมาปกป้องพื้นที่ดังกล่าวค่ะ ต่อมานายนิรันดร์หยางปาน ตัวแทนกลุ่มชาวบ้านตำบลราวัย แล้วก็ชาวไทยใหม่ราวัย เข้ายื่นหนังสือถึงรัฐบาล เพื่อเรียกร้องให้ภาครัฐนั้นหาแนวทางแก้ไขปัญหาในเรื่องที่ดิน
โดยมีพลเรือเอกนรงพิพัฒนาสัย
รองนายกรัฐมนตรีเป็นผู้รับหนังสือ

การมายื่นหนังสือในครั้งนี้ก็เป็นเพราะว่า

มีปัญหาข้อพิพาทมายาวนานแล้วในเรื่องที่ดิน

ทับที่ดินสาธารณะบริเวณหน้าชายหาดราวัย

เมื่อมีผู้มาอ้างสิทธิ์ในการครอบครอง
แล้วก็เข้ามาจะก่อสร้างกำแพงปิดทางเข้าออก
ก็ถือว่าเป็นการสร้างความเดือดร้อน
เพราะฉะนั้นค่ะนายโชคดีอมรวัฒน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต

เพื่อไม่ให้สถานการณ์ลักษณะนี้เกิดขึ้นอีก
ทางจังหวัดจะมีการตั้งคณะกรรมการด่วน สาม ฝ่าย
ซึ่งก็จะเป็นฝ่ายจังหวัดฝ่ายเจ้าของที่ดิน

เพื่อมาเจรจาหารือร่วมกันหาทางออก
เป็นการยุติปัญหาที่เกิดขึ้นค่ะ

จังหวัดภูเก็ตก็บอกเข้าไปดูเหตุการณ์นี้
ปรากฏพบว่าทางเจ้าของที่ดิน

แต่ว่าเป็นพื้นที่ที่ชาวบ้านเขาใช้ประโยชน์มาเป็นนับร้อยปี

บอกว่าเป็นการออกเอกสารทับพื้นที่สาธารณะ
อันนี้ต้องมาดูในรายละเอียดกันอีกทีนึงด้วย